มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแฉแหลกแยกวิพามาตรงเวลาเด๊ะเลยนะคะ
เขาบอกว่าสองพ่อลูกซุปตานะคะที่ตอนแรกเนี่ยก่อนรับงานก็
เลยนะคะว่าเร็วนี้เห็นทีจะต้องขาลงแล้วล่ะค่ะไปดูกันซิว่า

เจวีขอเมาส์วานก่อนไปงานเปิดตัวสินค้าเครื่องดื่มใส
เราก็กะว่าจะไปส่องความหล่อซะหน่อย แต่ยังไม่ทันได้ซูมอะไรจ้า
ปรากฏว่าน้องศิลปินเทไม่ให้สัมภาษณ์ซะงั้น
ที่ตลกกว่านั้นคือให้นักร้องอีกคนที่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์มาสัมภาษณ์แทน
เพราะตอนดิวบอกว่าได้หมด
พอไปถามคนดูแลบอกว่าผู้ปกครองนางไม่ให้สัมภาษณ์
ทีมงานก็ต้องยกหูโทรเคลียร์แต่ปลายสายกลับทำเสียงงัวเงียไม่รู้เรื่อง
ทำให้คนจัดงานโกรธนะสั่นลั่นต่อไปจะไม่จ้างมางานอีกแล้ว
สืบไปสืบมาแก๊งนี้มีพฤติการชอบดึงเชง
ทำทีมีอภินิหารเข้าถึงยาก สัมภาษณ์ยาก ถ่ายรูปยาก
เพราะเรียกร้องความสนใจ
โถเจวิว่าเบาบ้างก็ดีนะจ๊ะ
ระวังวันใดวันหนึ่งหล่นตุ๊บ จะไม่มีใครเอา
จะร้องไห้กันทั้งแก๊งนะจ๊ะ
เรื่องแบบนี้จริงก็เห็นกันบ่อยนะในวงการบันเทิง

เวนต์ต่อยังไม่อยากให้สัมภาษณ์อีเวนต์นี้
ไปอีกจ๊อปหนึ่งก่อนให้นักข่าวตามไปเยอะ

สร้างกระแสกันไปให้แบบอยากรู้เรื่องแบบนี้เยอะ
แต่บางทีเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็อาจจะเอือมนิดนึงนะ
เพราะว่าต้องการโปรโมทด้วยก็ไม่ได้สัมภาษณ์นะจ๊ะ
เขาคงมีการบอกไปบอกกับพี่สื่อมวลชนว่าเออเดี๋ยวมีการให้สัมภาษณ์
ถ้ามันเกิดผิดคิวขึ้นมาเนี่ยแล้วเป็นยังไง

ไปเมาส์กันต่อในเพจบันเทิงไทยรัฐแล้วกันนะคะ